คุณผู้ชมเรื่องของความรักเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีจำนวนคนเกินสอง
ขึ้นมาทีไรเนี่ยไม่เคยจบสวยเลยนะคะ
นี่ล่าสุดค่ะยิงกันเลยนะคะเป็นการตีคล้ายครัวของเพื่อนสมัยเรียน
เป็นเพื่อนสนิทกันบ้านอยู่ใกล้กันคบกันมาตั้งแต่มัธยม
ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้ไปแอบมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับภรรยาของมือยิง
ปีนึงเลยนะคะเขาบอกเตือนไม่รู้กี่รอบเตือนทั้งฝั่งเพื่อน
ทั้งฝั่งภรรยาสุดท้ายมันทนไม่ไหวจริงจริงยิงเข้าไปเลยค่ะ
สามนัดเคราะห์ดีที่ไม่ถึงชีวิตแต่ก็เจ็บสาหัสนะคะ
เป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงาน เกิดขึ้นริมถนนโรจนะ
หน้าวัดคานหามนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุ
ก็รีบลงพื้นที่ไปเลยค่ะก็ที่พื้นเนี่ยมีรอยเลือดหยดเป็นทางยาว
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่สามปลอกด้วย
คนเจ็บเนี่ยคือนายอภินัยทองศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
โดนยิงเข้าที่แก้มกับฝ่ามือสามนัดอาการสาหัสตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
คนยิงคือเพื่อนสมัยเรียนค่ะนายอมริตสุนทรพฤกษ์วัยห้าสิบสามปี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบตแห่งหนึ่งด้วย
พอก่อเหตุยิงเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงนะคะหนีไป
นี่ค่ะเนี่ยจังหวะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนี่คือชุดวันก่อเหตุเลยนะคะ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ภาพกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุ
ได้เสียงด้วยนะคุณผู้ชมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นวงจรปิดตอนสามทุ่มเจ็ดนาทีของวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมค่ะ
กล้องวงจรปิดนี้เป็นของร้านชานมไข่มุกที่อยู่ใกล้ใกล้กันนี่
คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนนัดแรกนี่นัดที่สองแล้ว

นัดค่ะแต่เว้นจังหวะกันไม่ได้รัวยิงนะคะแต่นี่พนักงานเห็นไหม
ต้องมุดเข้าไปใต้เคาน์เตอร์ค่ะสองคน

สิคะเสียงปืนดังมาขนาดนี้แล้วมันเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ร้านเขาเลยค่ะ

คลิปวงจรปิดนี้นอกจากจะมีพนักงานอยู่
นอกจากจะได้ยินเสียงปืนสามนัดแล้วเนี่ย
จะเห็นมีพี่วินมอเตอร์ไซค์วิ่งหลบมาด้านข้างร้านชานมไข่มุกด้วยนะคะ

จะเห็นเสื้อพี่วินเวลาวิ่งวิ่งมาหลบเหมือนกัน

แล้วสักพักหนึ่งคนก่อเหตุมือปืนในอมริตอะ
เดินผ่านหน้าร้านชานมไข่มุกไปด้วย
อืม
นี่เราวงไว้ให้คือมันจังหวะมันค่อนข้างเร็วค่ะ
แต่ก็คือจะเห็นอยู่เพราะว่าทางฝั่งขวาเป็นประตูกระจกหน้าต่างนะคะ

เขาอยู่ตรงจุดนี้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ

มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยวัดคานหามนี่แหละ
แล้วอยู่รถตู้ของคนเจ็บ
ก็มาจอดอยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
นายอมริตเห็นรถตู้คิดว่าคงจะจำได้
เดินเข้าไปส่องดูอ้าวไม่มีใครอยู่บนรถตู้นี่นะ
แต่สักพักนี่ค่ะนายอภินัยเดินออกมาจากวัดพอดี
เท่านั้นแหละเข้าไปเปิดศึกเคลียร์เลย
เคลียร์ไปเคลียร์มาเอาเคลียร์ไม่ได้ใช้หมัด
ใช้บัตรไม่รอดยิงปืนเลยค่ะ

นายอมริตก็วิ่งตามไปไล่ยิงอีกสองนัดนะคะ

คนต่อสู้ก็ไอ้คนแบบกลัวก็จับกันไว้อย่างนี้

พอดีมีไลน์แมนมา ประมาณนั้น
ผ่านไปสักสามชั่วโมงค่ะเขาประสานขอมอบตัวกับตำรวจสภ.อุทัยตอนห้าทุ่มเลยนะคะ
ครับ เช้าวันนี้เนี่ยเขาก็มาอยู่ที่สพเรียบร้อยแล้วนี่นี่คือนายอมฤตนะคะ
เขาก็มีท่าทีเครียดลดลงแต่ก็หน้าตาเห็นชัดแหละว่ามีความกังวลอยู่
เราได้คุยกับเขาด้วยนะเขาเปิดใจเล่าให้เราฟังคือเล่าไปร้องไห้ไปคุณภาคภูมิ
เขาบอกผมเนี่ยนะ แค้นใจมาก ช้ำใจมากด้วย
ผมยอมรับผมยิงมันจริงเพื่อนผมเนี่ยคนนี้ผมยิงมันจริง
แต่ผมไม่ได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อรอดักยิงนะเหตุการณ์เป็นแบบนี้
ผมกับพี่นายเป็นเพื่อนเรียนสมัยมัธยมบ้านก็อยู่ใกล้กันรู้จักกันมานาน
เมียผมมันก็รู้จักแต่ใครจะไปคิดว่ามันจะมาตีท้ายครัว
แอบคุยมีสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับภรรยาของผมมาเป็นปีแล้วอะ
แล้วชาวบ้านเขาก็ไปลือกันทั่ว ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
มาเคลียร์กันหน่อยมันคือยังไง อภินัยไม่ยอมคุยด้วย ผมเตือนภรรยาผมเองด้วยซ้ำนะ
กับภรรยาเหมือนกันนะไม่ได้เตือนแต่เพื่อน
พูดครั้งไม่ถ้วนบอกให้เลิกกันให้ยุติความสัมพันธ์
ไม่มีใครฟังคำเตือนของผมเลยแถมสี่เดือนให้หลัง
พฤติกรรมภรรยาเปลี่ยนไปมากชนวนเหตุที่ทำให้ผม

อยู่ภรรยามาขอเงินผมกับลูกบอกขอเงินหลักแสน
พอถามว่าจะเอาไปทำอะไรก็บอกว่าเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว

ตกลงจะหยุดไหมจะหยุดคุยกับเมียผมไหม

มันลั่นนะผมไม่ได้ตั้งใจยิงตั้งใจควักออกมาแต่มันลั่น
แต่พอนัดแรกลั่นไปแล้วอีกสองนัดที่เหลือ
ผมตั้งใจ ตั้งใจวิ่งไล่ยิงเพื่อสั่งสอนเลยแต่ไม่ได้กะเอาให้ตาย
ก็ต้องว่าจะเข้ามาคุยเพื่อมาเมื่อไหร่อย่างเขาก็หลบหน้าตลอดไง
เคย ใช่เขาเป็นเพื่อนกันด้วยรู้จักกันมาแล้วก็อ่อนแล้ว
มันมาเนี่ยมาสร้างปมอย่างเงี้ยผมก็พยายามดูเออจริงมีส่วนมีส่วนฤทธิ์
อาการเปลี่ยนแปลงของภรรยาผมก็เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ ยิ่งมีการรักลูกเลิกรู้หมดลูกก็โตแล้ว
ยันยันเมียของของคนคนนี้ก็รู้ผมคุยกับเมียเขารู้ไหม
แฟนเขาก็บอกว่ารู้เคยคุยกันด้วย

ผิดให้อภัย แต่ขอให้มันจบไปก็ มันก็แค่คำพูดอย่างเหมือนเดิม ก็
ว่าจะเข้าไปหาสองคนเลยหาหลบหลบเขาหลบเพราะเขารู้ว่าผมเป็นคนคน มีปืนอะไรต้องมีอะไรใช่ไหมก็โดดกอดแล้วก็ต่อยต่อยมันก็แย่งปืนกันแล้วปืนมันรู้สึกมันจะลั่นนะเป็นแรกอะ ลั่นลั่นโท
แล้วผมคิดจะฆ่าเขาแล้วตอนเขาหงายท้องไปผมก็ไอ้นั่นเลย มันตอนนั้นตอนลั่นมันแย่งกันสองนัดแล้วมันมันนัดแล้วหมด ยิงกี่นัด
มีสามนัด ไม่รู้จะพูดอะไรนะคือ มองหน้าเขาก็เข้าใจแล้วว่า รักเขามากใช่ไหมพี่คนนี้คบกันมานานใช่ไหม ครับจนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมีครอบครัวหมดแล้วแยกหมดแล้ว
ท่านผู้ชมครับภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ย
บอกกับเรานะครับเธอบอกว่าวันเกิดเหตุ
ก็ไม่รู้ว่าสามีเนี่ยจะไปยิงคนขับรถตู้
เพราะเมื่อวานนี้เธอไม่ได้ไปเจอเขา

ก็ยอมรับว่าก็คุยกันอยู่อะไรประมาณอย่างนั้น

แต่เธอขอปฏิเสธนะครับว่าเธอไม่เคยเอาเงินแสนเนี่ย
ไปใช้ไปจ่ายไปให้ใครตามที่สามีสงสัย
คาดว่าสามีทำไปเพราะความหึงหวงนะครับ
ยอมรับว่าผิด แล้วทีนี้เหมือนกับว่า พออยู่ด้วยกันมันก็ งัด
เรื่องเก่ามามันก็ทะเลาะกันเออ แล้วเขาก็ไปอีก
ก็อย่างนี้แหละงัดมา
ก็ทะเลาะกัน มันก็เลยกระหน่องกระแหง่งกันเขาเออเขาถาม รักเขาไหม ยังมีใจให้เขาอีกไหม เราก็เงียบไง แล้วเขาก็เลยน้อยใจ ก็เสียใจแล้ว คาดคิดไหมวันนี้เขาจะรักเราจนกระทั่งแบบเป็นชนวนเหตุให้
เรารู้ว่าเราผิดและเราก็รู้ว่าเราผิด
ก็ขอโทษแหละที่ทำผิดไป

ก็จบแหละมันต้องจบแหละเรื่องอย่างนี้
แล้วความสัมพันธ์พี่กับสามีล่ะคะ

ทางฝั่งครอบครัวของนายอำมริตมือยิงอะนะคะ
ก็บอกว่าจริงรับรู้ปัญหาครอบครัวของนายอมริตมานานแล้ว

พี่สาวบอกว่าโอ้โหพี่นี่แหละเป็นตัวกลางคอยปรับความเข้าใจให้เลย

ดื่มเหล้าร้องไห้พร่ำพูดแต่เรื่องภรรยาเกือบทุกวันเลย
คิดว่าช่วงนี้มันมันคงเหลืออดแล้วจริง
มันคงกดดันหนักจริงอะ

เขาก็สะสมเขาไว้คนเดียวเขาไม่ค่อยบอกใครอืม

เขาคงแบบคนเก็บกฎไม่พูดให้ไฟฟัง
มีปัญหาก็ไม่คุยกับลูกยังไม่คุยเลย
ส่วนทางด้านแม่ของนายอมริตก็บอกเหมือนกันค่ะว่า

มีชายหนุ่มเป็นคนขับรถตู้มาติดพันธุ์

เรื่องครอบครัวลูกแม่ก็ยุ่งมากไม่ได้หรอก
แม่ก็ทำได้แค่บอกว่าเออปล่อยวางนะลูกปล่อยเข้าไป
ออกจากบ้านนั้นมาเลยกลับมาอยู่กับแม่มา

เพราะสำหรับแม่แม่มองว่าต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด

และอีกอย่างคนขับรถตู้ที่โดนยิงก็เป็นเพื่อนลูก

คือสำหรับแม่แม่มองว่าตบมือข้างเดียวยังไงมันก็ไม่ดัง

ขอประนามพฤติกรรมของลูกสะพ้ายแม่
กับเพื่อนของลูกชายแม่ที่ทำแบบนี้

ขอหาทางช่วยเหลือคดีความลูกชายแม่ก่อนแล้วกัน
อันดับแรกแม่อยากประกันตัวลูกชาย
แล้วก็ต่อสู้ช่วยคดีให้ถึงที่สุดก่อน

แล้วก็ไปขอลูกลูกก็ไม่ให้ ลูกก็ไม่ให้
แม่ก็กลับว่าอีลูกอีกว่าเนรคุณ
ว่าเนรคุณอีลูกก็ร้องไห้
ไลน์มาบอกพ่อ ร้องไห้
พ่อบอกมึงไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง

ทีนี้มันก็หลายอย่างรวมกันขึ้นมา

เขาก็แหมเป็นเวลาหลายเดือนแล้วเนี่ย
มันก็เห็นบ่อยมันหนักเข้า

เขาบอกไอ้นี่มันยังไงวะ
เขาบอกมึงทั้งเยอะทั้งเย้ยกูเลยเหรอเนี่ย

มันก็แค้นทั้งนั้นมันก็ทั้งคู่

มันก็ต้องช่วยกันสองคนนะ

ผีเน่าก็โรงผูมันเจอกัน

บอกว่าตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อนะครับ

ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ

ผู้เจ็บเนี่ยยืนยันว่า
แม้ครอบครัวมือยิงอยากจะประกันตัว

ข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ

เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
การพาอาวุธปืนและการยิงปืน